ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้คืนวันออกพรรษา
ก็แน่นอนว่าก็มีเรื่องของการ
ทำพิธีต่างมากมายเยอะแยะที่บุรีรำเนี่ย
มีน้าชายคนหนึ่งเขาอายุสามสิบเจ็ดปีนะ
ก็พาหลานสองคนนะครับไป
จักรยานยนต์พ่วงข้างไปจะไปสระน้ำแถวหมู่บ้าน
เพื่อไปจุดประทัดฉลองออกพรรษา
ระหว่างทางเนี่ยฮะ ไปเจอหลานผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
วิ่งเข้ามาใช้เขียวเกี่ยวข้าวฟันหัว ล้มลงนี่ครับ
บาดเจ็บแบบสลบเหมือดไปเลยอะ แล้วหลานหลานก็ยังอยู่นะคะ
อายุสิบสี่คนนึงสิบหกคนนึงแล้วหกเจ็ดขวบอีกสองคนอะ
รวมแล้วเข้าไปกันห้าคน ห้าคนนะรวมแล้วมีคนเจ็บด้วยนะฮะ
คือถีบจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาด้วยอะหลังจากที่ฟันเขาแล้วฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ แถวแถวสระน้ำของหมู่บ้านคูขาด
ตะบนสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนี่ฮะช่วงกลางวันจะเป็นอย่างนี้
สภาพพื้นที่เป็นสระบึงใหญ่อะนะในพื้นที่นะครับสพสตึกนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านนะฮะ
ระหว่างบ้านขามกับบ้านครูขาดติดกับสนามกีฬานี่ฮะ
นายชะยะพลชุ่มสันเทียอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เมื่อคืนนี้ครับช่วงค่ำเป็นชาวบ้านคูขาดพัฒนาที่ตำบลสตึก
มีบาดแผลถูกของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะเลือดไหลอาบไปหมดนะฮะ
ตอนนั้นนอนหมดสติอยู่ข้างสระน้ำกู้ภัยก็มาช่วยนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเย็บไปแปดเข็มที่ศีรษะนะ
ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเลยนะแล้วในสระน้ำเนี่ย
มีจักรยานยนต์ของเขานะครับ ตกลงไปในสระน้ำนะครับ
ชาวบ้านต้องไปงมขึ้นมาเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้าง
นี่เขาก็พอจะพูดคุยบอกเล่าเหตุการณ์ได้บ้างแล้วในวันนี้
เราขออนุญาตแพทย์เรียบร้อยนะฮะเจ้าตัวแล้วก็ญาติด้วยนะครับ
ในการไปสอบถามนะครับตำรวจก็ไปสอบถามวันนี้นะครับ
นายชะยะพลคนเจ็บอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับบอกว่าสองทุ่มเมื่อวานนี้เนี่ย
หลานหลานเขาอยากจุดประทัดในวันออกพรรษา ก็เลยพาขึ้นจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างพ่วงสามล้อ
เพื่อจะไปจุดประทัดที่สระน้ำเพราะว่าให้มันไกลหน่อย
ไม่อยากรบกวนชาวบ้านเนี่ยฮะจักรยานยนต์คันนี้มีตัวพ่วงลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ
รถเข็นนะฮะแล้วก็พ่วงจักรยานยนต์ไปนะครับ
ก็พาขึ้นรถไปนะฮะ ไปถึงก็เตรียมจะจุดประทัด
อยู่อยู่มีคนวิ่งมาจากข้างหลังแล้วใช้อะไรแข็งฟาดใส่ศีรษะเลย
ค่ะ แล้วนายชัยพลบอกว่ายังไงรู้ไหม รู้สึกเหมือนแบบมีใครเอาของแข็งมาฟาดศีรษะ
แล้วผมก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีคือ
กลางดึกตื่นมาเนี่ยคืออยู่โรงพยาบาล
ส่วนแม่ของคนเจ็บนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำลูกชาย

นี่คุณแม่นะฮะ แม่ก็บอกว่าลูกชายบอกเดี๋ยวพาไปจุดประทัดเล่นแถวสระน้ำของหมู่บ้านหน่อยนะ

ในใจก็ยังเออดีนะลูกชายเรามันก็พาหลานไปไกลพื้นที่หมู่บ้านหน่อย
คนเขาจะได้ไม่หนวกหู สักพักนึงมีชาวบ้านวิ่งมาบอกบอกลูกชายถูกฟันหัวนะฮะ
หลานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าคนที่ทำร้ายลูกเนี่ยคือไนโอ อันนี้เด็กเขาบอกหลานที่ไปด้วย
บอกเป็นไนโอ้ไนโอ้นี่เป็นหลานผู้ใหญ่บ้านปกติมีนิสัยเกเรอันธพาลชอบทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้าน
แม่บอกว่านี่ยังดีนะลูกเนี่ยไม่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าเจ็บหนักกว่านี้
แล้วยังมีหลานอีกตั้งหลายคนนะบางคนนี่ก็แค่หกเจ็ดขวบนะนั่งอยู่บนรถพ่วง

คือ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานถูกฟันเข้าไปเนี่ยรถเนี่ยถูกถีบด้วยนะฮะ
คนร้ายเนี่ยถีบรถพ่วงจนตกลงสระน้ำนะครับหลานหลานเนี่ยตอนเกิดเหตุน้าถูกฟันใช่ไหม
เขาลงจากตัวพ่วงรถพ่วงกันไม่นานอะแป๊บเดียวมันมาถีบรถอีกโอ้โหถ้ายังอยู่บนรถด้วยนี่ยุ่งเลยนะฮะ
ตกลงสระน้ำเลยนะฮะตอนนั้น
มีหลานของคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าน้าเนี่ยก็พาหลานเนี่ยซึ่งมีอายุ โตสุดก็สิบหกนะ
ที่เล่าให้ฟังเนี่ยคืออายุสิบหกนะครับแล้วก็มีสิบสี่มีหกขวบกว่าเจ็ดขวบ
รวมแล้วน้าด้วยก็เป็นห้าคนก็ขึ้นจักรยานยนต์กันไปอย่างนี้นะฮะ
จักรยานยนต์พ่วงข้างไปถึงก็ไปจุดประทัดวันออกพรรษาแถวสระน้ำของหมู่บ้านนะครับ
จอดรถไว้ริมขอบสระนะครับพากันลงจากรถยืนอยู่บนถนน
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันวิ่งมามือถือเขียวเกี่ยวข้าว
วิ่งเข้ามาหาน้าแล้วก็ฟันเขาที่ศีรษะหนึ่งครั้ง
น้าก็ล้มฟุบลงกลางถนนเลือดอาบ
แล้วในโอ้นะฮะก่อนจะจากไปเนี่ยไปถีบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของน้าเนี่ย
ตกลงสระน้ำไปอีก ไม่รู้ว่าตั้งใจจะไม่ให้ตามหรือว่าอะไรยังไง
ดีเด็กไม่อยู่บนรถ แล้วก็วิ่งหนีไปเลย
ช่วงนั้นเด็กเขาลงมาหมดแล้วเตรียมจะจุดประทัดโชคดีมากนะครับ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็รู้แน่ชัดแล้วครับว่าคนร้ายเป็นใครนะฮะ
เพราะว่ามีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นหน้าชัดเจนนะครับ
ตอนนี้รอการตรวจร่างกายจากแพทย์นะฮะ
เพื่อเอาผลการตรวจร่างกายของคนเจ็บเนี่ยมาประกอบสำนวนคดีนะครับ
เดี๋ยวจะหาเรื่องของอาวุธอะไรด้วยนะครับแล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลไปแล้ว
ก็จะออกเป็นหมายเรียกก่อนสำหรับคนที่พยานเขาบอกว่าเขาจำหน้าได้
ถ้าไม่ออกถ้าออกหมายเรียกแล้วไม่มาก็ต้องออกหมายจับต่อไปนะครับ